อะหดหูกันเนี่ยด้านหลังเราเลยสอง คนคุณผู้ชมคะขึ้นอยู่แบบนี้นะคะ ฮะ
หดหูใจพ่อแท้กับแม่เลี้ยงตีลูกห้าขวบแบบช้ำทั้งตัว
ตัวพ่อปฏิเสธตีแซะสั่งสอนเท่านั้นแต่เอาจริง
เมียใหม่ต่างหากคือคนที่ตีลูกแล้วบอกเดี๋ยวจะเลิกนะกับเมียใหม่อะ
ครับ ชาวบ้านแฉเลยไม่จริงค่ะดูเรื่องนี้และนี่คือสภาพร่องรอยบาดแผล
ย้ำอีกรอบนี่คือเด็กวัยเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้นนะคะ
เพราะอะไรพลเมืองดีชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้ว
เขาบอกเขาเห็นมาตลอดก็เลยแจ้งตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการให้มาดูหน่อย
บอกน้องคนนี้อายุแค่ห้าขวบแต่ถูกพ่อแท้ๆและแม่เลี้ยงทุบตีร่างกายเป็นประจำ
เด็กเนี่ยมีร่องรอยเขียวช้ำไปหมดบาดแผลทั้งของเก่าของใหม่โอ้โห
ผสมปนเปกันเต็มไปหมดค่ะล่าสุดที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
เขาบอกแบบนี้เด็กถูกพ่อเกากำปั้นต่อยหน้าคุณคิง
และเอาหมวกกันน็อกตีที่หน้าด้วย คุณนึกภาพนะ น้องนั่ง โอ้โห
คุณดูมือน้องหูดิฉันเห็นมือน้องอย่างนี้เลยดิฉันสลดหดหูเพราะอะไร
เล็กขนาดนี้มือมีแค่นี้ ที่เขาชี้มันเป็นการ ยังตัวเล็กอยู่ครับ
คือเหมือนกับชี้พยายามบอกว่าหน้าเขา ถูกทำร้ายตรงบริเวณไหน อืม
แล้วคือเหมือนกับว่าน่าจะแบบมีการพูดคุยกับสหวิชาชีพ
แล้วก็คงให้ทำภาพออกมาเพราะเด็กยังเล็กอะนะ
ใช่ครับมันกระทบกระเทือนจิตใจต้องใช้วิธีการที่เหมาะสม
แล้วจะให้เขาเล่าออกมาเป็นคำพูดทุกอย่างแต่ละเรื่องแต่ละราว
มันก็อาจจะลำบากด้วย นะคะก็ใช้วิธีการชี้แบบนี้ใช่ครับ
น้องถูกทำร้ายแบบไหนนี่แหละค่ะทีนี้อย่างที่บอกว่าน้องเนี่ย
ร้องไห้หนักเลยนะคะล่าสุดชาวบ้านก็เลยต้องไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจ
พอตำรวจไปถึงไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลปากน้ำ
ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการเขาบอกว่าคือเขามีการพาตัวเด็กเนี่ย
ไปอยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วแต่พ่อกับปู่ไปที่โรงพักจะไปรับตัวเด็ก
พ่อพูดเลยบอกผมอยู่กินกับภรรยาใหม่ที่อายุยี่สิบเอ็ดปีมาหนึ่งปีสี่เดือนแล้ว
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะอ้างแบบนี้เมียใหม่ผมนั่นแหละที่ตีลูก
เพราะลูกผมซุกซนไม่เชื่อฟังแต่ผมไม่ติดใจเอาความนะ
เดี๋ยวผมจะแยกลูกออกกับแม่เลี้ยงก็แล้วกันให้ลูกไปอยู่กับปู่แทน
แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเลิกกับภรรยาใหม่คนนี้เพราะรับไม่ได้ที่เขาทำร้ายลูก
ขณะที่เด็กก็บอกกับตำรวจว่าอันนี้จะแปลกหน่อยนะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวทางสหวิชาชีพเขาน่าจะมีการพูดคุยกับเด็กเอง
เด็กบอกพ่อไม่ได้ตีแต่แม่ใหม่นี่แหละที่ตี
ทีนี้ก็มีการประสานค่ะเพื่อนบ้านประสานไปที่มูลนิธิปวีนา
อยากให้เด็กไปอยู่ในความคุ้มครองของบ้านพักเด็กที่สมุทรปราการ
ทีมข่าวล่าสุดสอบถามไปยังเพื่อนบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
รู้จักกับพ่อของเด็กและตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
เห็นเด็กถูกทำร้ายจากพ่อแท้และแม่เลี้ยงแทบทุกวัน
นี่มันยิ่งกว่าการสั่งสอนรุนแรงเกินไปเพราะเด็กอายุแค่ห้าขวบ

ตอนหลังเห็นเด็กเนี่ยไม่ล่าเริงสดใสเหมือนเดิม
มีอาการหวาดระแวงและหวาดกลัว
ล่าสุดเห็นพ่อแท้ของเด็กต่อยท้องลูกตัวเองรับไม่ได้แล้ว

พ่อเด็กอ้างว่าเลิกกับภรรยาใหม่แล้วใช่ไหม

แต่จริงชาวบ้านแฉว่าไม่เป็นความจริง
เพราะตอนสายของวันเนี่ยที่เจ้าหน้าที่รู้และเป็นข่าวเนี่ยนักข่าว

เขาเพิ่งพากันขนข้าวขนของออกไป
ส่วนมากจะเป็นแม่เลี้ยงหรือว่าพ่อ
แม่เลี้ยงมากกว่า แต่ก็เขาตีลูกตั้งแต่อยู่แต่เก่าเลยอะพี่พ่อแท้ๆนะก็คือตีรุนแรงมาตลอด เขาตี
ทำ ทำยืนยันว่าทำทำแต่เหมือนเด็กกลัวพ่อด้วยไม่กล้าพูด ไม่กล้าพูดอะไรเลยกับตำรวจวันนั้น เพราะหลังจากเกิดเรื่อง
มีการแจ้งเห็นว่าเขาบอกเขาเลิก ไม่เลิกแน่นอนเพราะว่าวันนี้ยังขนของออกไปด้วยกันทั้งคู่เลย

เพิ่งขนออกไปมันๆเลยค่ะ ใช่ใช่ก่อนที่พี่จะเข้ามาได้สักพักนึงเนี่ยเขาออกไปเลย อ๋อเหรอครับ

ที่เขารับรู้เหตุการณ์เรื่องนี้มาตลอด
แล้วเขาก็บอกว่าตอนที่พี่นักข่าวจะเข้ามา

มันก็ไม่ตรงกับที่เขาบอกว่าเขาเลิกกับแม่เลี้ยงไปแล้ว

ทีนี้มันก็สอดคล้องว่าผู้สื่อข่าวเราเอง
พยายามติดต่อขอคำชี้แจงกับพ่อของเด็ก
แต่เขาบอกกับผู้สื่อข่าวเราว่าไม่สะดวกติดงานอยู่ค่ะ
ตอนนี้เด็กอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กแล้วนะคะ

แล้วตัวเด็กเนี่ยน่าจะมีการสอบปากคำกันอีกแล้วค่ะ
สงสารมากครับน้องอายุเพียงแค่ห้าขวบ